สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาที่บุญญาโชคค่ะ
สภาพอากาศช่วงปลายเดือนแบบนี้ต้องเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวใต้นะคะ
เนื่องจากว่าต้องเจอฝนตกหนักคลื่นลมแรงชาวเรืองดเดินเรือตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
จะเห็นว่าช่วงนี้มวลเย็นจากจีนยังคงแผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
ส่งผลทำให้มีอากาศหนาวเย็น
ส่วนตอนล่างของประเทศไทยค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงนำความชื้นพัดขึ้นฝั่ง
ทำให้ทั้งอ่าวไทยภาคใต้และอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรืองดเดินเรือตลอดทั้งสัปดาห์หรืองดกิจกรรมทางน้ำกันด้วยนะคะ
เฉลี่ยฝนในวันนี้สูงหน่อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะ
ส่วนคลื่นลมทางภาคใต้นั้นมากถึงสามเมตรดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
จนไปถึงประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสกลางวันแดดดีนะคะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนโดยเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงเช้าเช้าหลายพื้นที่จะมีหมอกนะคะดังนั้นก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
เปิดไฟตัดหมอกเพื่อความปลอดภัยด้วย
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป